มาดูเหตุนี้ฮะเหตุแทงกันตายที่พิษณุโลกนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุคือพลฐานวัยยี่สิบสองปี

กลัวฮะกลัวเมียไปมีอะไรกับพ่อเลี้ยงของเมียเอง
ทีนี้มีปากเสียงทะเลาะกับพ่อเลี้ยงของเมีย
แล้วก็เกิดเหตุแทงจนพ่อเลี้ยงเมียเสียชีวิต
นี่คือสภาพศพนะครับหลังจากถูกแทง
พ่อเลี้ยงของเมียวิ่งหนีออกมาได้ยี่สิบเมตร
ก็ล้มแน่นิ่งอยู่ตรงนี้เลือดอาบเต็มไปหมดแล้วฮะ

ในพื้นที่บ้านหนองรวกที่ตำบลคันชง
ที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุดแดนขอพักกลางอายุ สี่สิบแปด ปี
หงายจมกองเลือดข้างบ้านในสภาพศพถูกแทงด้วยมีด

ตำรวจสอบปากคำนางสาวมาริสาโมลายอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
และก็เป็นเมียของผู้ก่อเหตุ
ให้การแบบนี้ครับผู้ก่อเหตุคือสามีฮะ
คือพลทหารอภิเชษตะบ้านไร่อายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดค่ายสมเด็จพระเอกาทศรษ
ก่อนเกิดเหตุนะครับพลทหารอภิเชษหรือว่าสามีของเธอ
ได้ลากลับบ้านเพื่อมาดูแลเธอที่ใกล้จะคลอดบุตร
แต่เกิดมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อเลี้ยงของเธอ

หวงว่าเธอจะไปมีอะไรกับพ่อเลี้ยง

แล้วก็ตัวของภรรยาผู้ก่อเหตุก็ยืนยัน
บอกว่าเธอกับพ่อเลี้ยงไม่มีอะไรกัน
สิ่งที่หวงมันไม่เป็นความจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
และทีนี้ในวันเกิดเหตุสามีจะต้องกลับไปทำงานที่ค่ายแล้ว
แต่สามีก็ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงอย่างรุนแรง
ก่อนที่สามีจะใช้มีดกระหน่ำแทงพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงวิ่งหนีออกไปได้แค่ยี่สิบเมตร

ต่อมาตำรวจนำกำลังเข้าไปจับตัวพลฐานอภิเชษ
ที่บ้านของเพื่อนของพลทหารรายนี้
ควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพวัดโบสถ์

ว่าใช้มีดทำร้ายนายสุดแดน
พ่อเลี้ยงของเมียจนเสียชีวิตจริง
และตรวจค้นในตัวพบยาบ้าด้วยนะคุณนะ
ในตัวของพลทหารรายนี้นะฮะพบยาบ้าเก้าเม็ด
ตำรวจก็นำตัวไปตรวจร่างกาย

ขณะที่พนักงานสอบสวนได้เชิญญาติและก็พยานแวดล้อม

รวมทั้งไปค้นหาอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
เพื่อนำมาใช้ประกอบในสำนวนคดี
สรุปสำนวนแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะฮะ